คุณผู้ชมกำลังติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กับเราสามคนนะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็อยากจะไปท่องเที่ยวกันแต่ก็มีความกังวลใจเรื่องของโควิดระบาด
แมส หยิบแมสขึ้นมาประจำกายเลยนะ นะคะ จริง
เป็นของใช้ประจำตัวเหมือนโทรศัพท์
เวลาใส่เนี่ยอยากให้แบบใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ใต้คางใช่ไหมบางคนใต้คางใต้จมูกมันไม่ได้กันเลยนะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เข้าใจแหละบางทีมันไม่สะดวกมันอึดอัด
คุณจะเลือกแบบผ้าแบบหน้ากากอนามัยแบบคุณหมอก็ได้เหมือนกัน
ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทยคือเรียกได้ว่าสะสมตอนนี้นะ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ส่วนผู้ป่วยรายใหม่รายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นเลขสองหลัก ต่อเนื่องมาเป็นวันที่สิบสองแล้ว นะคะเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดรายนะคะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยแล้วก็เข้าสถานกักตัวทุกประเภทจากสวีเดนจากอเมริกอืมครับ ค่ะ อืมาจากซาอุดิอาระเบียเกาหลีใต้รวมถึงเมียนมาและบาเรนด้วยนะคะทีนี้คุณผู้ชมทางด้านฝ่ายความมั่นคงนะคะก็มี
จังหวัดจันทบุรีก็ฝากให้เจ้าหน้าที่ดูแลด่วนเลยค่ะเพราะว่านี่เป็นเส้นทางเข้าออกแบบง่ายๆเลยแต่ละวันจะมีการลักลอบเข้าออกเรียกว่าเป็นกองทัพมดเลยนะคะต่อมาทางเพจหมอแลบแพนด้าก็ได้โพสต์ภาพเพิ่มเติมนะคะเป็นภาพที่มีรั้วลวดหนามวางบริเวณทางเดินแล้วก็นำสองภาพเนี่ยมาเปรียบเทียบกันค่ะแล้วยืนยันนะว่าเป็นจุดเดียวกับที่ไปถ่ายมาเมื่อวันพุธเพราะว่าใบไม้แห้งเนี่ยยังไม่หล่นแล้วก็ลักษณะใบไม้เนี่ยอยู่ครบทุกใบเนี่ยตาม
ด่านทำให้ชาวกัมพูชาตามแนวชายแดนขาดแคลนอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคได้มีการเจรจาผ่อนผันให้ชาวกัมพูชาเข้ามาซื้ออาหารในตลาดบ้านแหลมอันนี้ก็ทำไปตามหลักมนุษยธรรมนะคะแต่หลังจากที่มีการเปิดด่าน
ให้รถยนต์สินค้าเข้าออกได้ก็เลยมีการกั้นห้ามผ่านจุดตรงนี้
ที่เป็นจุดกระสอบทรายนี้นะคะแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้เข้มงวดกวดขันร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีการอนุโลมใดทั้งสิ้นแล้วอันนี้ก็คือทางด้านเสนาธิการกองกำลังป้องกันชายแดน
จันทบุรีและตราดท่านได้ชี้แจงนะคะ ส่วนที่เชียงรายค่ะคุณผู้ชมไปดูพื้นที่ที่เรากังวลใจกันหน่อย
หลายคนอาจจะยังกังวลอยู่นะเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเมื่อวานนี้ค่ะ
มีคนไทยที่ติดอยู่ในเมียนมาร์เดินทางกลับมาที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่สอง
จำนวนหนึ่งร้อยสี่คนเป็นคนที่เข้าประเทศเมียนมาร์มาถูกกฎหมายเจ็ดคน
และลักลอบเข้าเมียนมาเก้าสิบเจ็ดคนค่ะโดยทั้งหมดได้ลงทะเบียนขอเดินทางกลับประเทศไทย
ต่อทางการจังหวัดท่าขี้เหล็ก ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าต้องตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลท่าขี้เหล็กก่อน
มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวน ห้า คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดด้วยนะคะ
โดยนับดูแล้ว หนึ่งร้อยสี่ คนที่ต้องการเดินทางกลับเข้าไทยเนี่ยนะคะ จะต้องกักตัวตามมาตรการของรัฐ สิบสี่ วัน
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อห้าคนเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องถูกส่งตัวไปรักษาจนกว่าจะหายขาด
หลังจากนั้นค่อยว่ากันนะคะซึ่งตอนนี้ผู้มีผู้ลงทะเบียนขอกลับไทย
เพิ่มเติมอีกกว่า สามสิบ คนด้วยนะคะ ทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็บอกว่า
ผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ยมี สี่สิบเก้า ราย
เป็นผู้ลักลอบผ่านเส้นทางธรรมชาติ สิบเจ็ด ราย ตรวจพบในสถานที่กักกัน สามสิบ ราย
และติดเชื้อในประเทศสองรายนะคะส่วนเฉพาะที่เชียงรายเองมีผู้ติดเชื้อรวมสามสิบเจ็ดราย
เป็นข้อมูลจากทางโฆษกสบคยืนยันมาแบบนี้ ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดี
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้ยืนยันในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังไม่ใช่การระบาดระลอกที่สองเพราะยังรู้แหล่งที่มาได้ว่ามาจากไหนแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศแบบก้าวกระโดดค่ะ
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ ยืนยันอันดับแรกก่อน ตอนนี้เรายังไม่เรียกว่าเข้ารอบสอง
เพราะยังไม่ได้เป็นการระบาดภายใน คือหมายความว่าอย่างนี้ ถ้าเราได้รับตัวเลขของเราเพิ่มขึ้นจากคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามา แล้วทุกคนเข้าสู่ระบบ ควบคุมควอรันทีนทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่กระจายมาข้างนอกอย่างนี้ไม่เกี่ยวต่อให้ตัวเลขมันขึ้นเป็นร้อยรายก็ไม่ใช่เพราะอยู่ควบคุมได้หมด
แต่ที่เราห่วงคือคนที่หลุดไปจากระบบแล้วมาติดต่อและจำนวนการติดเชื้อของเราที่เยอะขึ้นแต่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในที่กักกันเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำเช่นได้มาจากไหนได้มาอย่างไรอันเนี้ยต้องระวังแล้วเพราะกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่แพร่กระจายเชื้อเพราะจะหลุดไปจากระบบการควบคุมถึงตอนนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะวิ่งเข้าสู่การระบาดรอบสองขณะนี้ยังเพราะขณะนี้เนี่ยกระบวนการสืบสวน
ก็ออกมายืนยันโดยเฉพาะทางหน่วยงานที่เกี่ยวกับการแพทย์การสาธารณสุขเองก็มั่นใจ ว่าจะมีมาตรการดูแลอย่างทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังควบคุมได้นะคะแล้วก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างดีเลยนะคะ อืม ค่ะส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากคนไทยด้วยนะคะที่เดินทางไปไหนเนี่ยก็ระมัดระวังป้องกันตัวเอง อืม